เรื่องของเสียแป้งนะครับหนึ่งในผู้ต้องหาที่ช่วยเหลือพาเสียแป้งหลบหนีเนี่ยนะครับ
ไปดูหนังนะฮะ ไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อในโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาก็ไปโดนจับที่นั่นแหละนะครับสุดท้ายล่าสุดนั้นก็ยอมรับสารภาพแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจจับกลุ่มนายคเนธทองประจงครับนายบอยอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ที่พาเสียแป้งออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
จับได้ครับตอนไปดูหนังคุณผู้ชมครับที่อำเภอหาดใหญ่
ก็ยังมีอารมณ์ไปดูหนังยังชิวเนอะ
ก็กลัวแบบว่าไม่ทันกระแสไงนะครับ
ก็ใช้ชีวิตอย่างชิลมากแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับ
ถือกระเป๋าสีดำไปให้เสียแป้งถึงเตียงคนไข้ครับ

จากในกล้องก็คือคนนี้แหละใช่ไหม ครับข้างในมีอะไรมีโทรศัพท์มือถือครับ
มีปืนครีมอุปกรณ์ต่างชุดที่เสียแป้งนั้นใช้เปลี่ยนนะครับ
ก่อนจะมีการสะดอกกุญแจตัดโซ่ตวนแล้วก็หลบหนีออกมาพร้อมกับในปอยครับ
นายคเนธนั้นถือว่าเป็นผู้ต้องหาคนที่ห้านะครับที่สารออกหมายจับ
ในคดีที่ร่วมกับพวกอีกสี่คนครับช่วยเหลือเสียแป้งนั้นหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ซึ่งศาลนั้นอนุมัติหมายจับครับช่วงเย็นวานนี้ก็คือ ยี่สิบหก ตุลาคม
จนกระทั่งนายคเนธครับช่วงค่ำเนี่ย ไปถูกจับคือถูกจับตอนค่ำ
สารออกหมายจับตอนเย็นตอนค่ำก็คือตอนไปดูหนังเนี่ยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนายคเนธนั้นให้การรับสารภาพนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พาตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
ตั้งแต่การเดินทางไปยังโรงพยาบาลการเตรียมอุปกรณ์ที่บ้าน
แล้วก็ยึดมอเตอร์ไซค์นี่ยึดเวสป้าได้ด้วยนะฮะ
ที่บ้านพักของนางสมจิตทองประจงแม่ของนายคเนธครับ
เป็นรถที่ใช้นำอุปกรณ์ไปที่โรงพยาบาลในคืนวันที่เกิดเหตุครับ
นายคเนธยอมรับบอกว่ารู้จักเสียแป้งครับ
ครั้งที่สมัยถูกจำคุกในคดียาเสพติดพอพ้นโทษออกมา
เสียแป้งนั้นติดต่อเข้าไปเยี่ยมนะครับ
พร้อมทั้งนำอุปกรณ์ที่เสียแป้งต้องการไปให้
ก็คือเสียแป้งติดต่อมาก็เลยเข้าไปเยี่ยมนะครับ
ขณะที่ทางแม่ของนายคเนธครับ
ขอร้องว่าอย่าโยงนามสกุลที่บอกว่าชื่อนามสกุลทองประจง
ไปหาผู้คุมที่โดนสอบสวนในคดีนี้
ยืนยันว่าเป็นญาติห่างๆและผู้คุมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับ
ส่วนลูกชายล่ะครับถ้าเกิดว่าทำผิดก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเต็มที่ครับ อืม
ไม่ได้บอกไม่ได้รู้เรื่อง ทีนี้พอแม่มาดูทีวีเนี่ยแม่ก็ช็อก เออแม่ไม่คิดว่ามันจะคิดสั้นแบบนั้นน่ะ แต่แม่สงสารผู้คุมที่ร้านซัก

ยากใช่ไหมแม่

หลังตำรวจมีการแจ้งข้อหานะครับ
ร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาล
ซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป
หลุดพ้นจากการคุมขังอันนี้คือข้อหานะที่ผมอ่านเนี่ยนะครับ
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีหลังจากนี้ก็ต้องไปสู้คดีกันไป
แต่ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วนายคเนธก็ยอมรับสารภาพนะ ค่ะ